สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด

สดใหม่ มากไปทุกวันค่ะนะทุกวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ค่ะ ให้เยอะ
จันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะก็แน่นอนค่ะหลังเดินหน้าประเทศไทยนะคะ
ส่วนวันศุกร์ก็หกโมงเย็นค่ะหลังเคารพทงชาติ
ที่จะพูดถึงข่าวก็ต้อง ไม่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนเอ่อว่าพรุ่งนี้วันแม่ ก่อนที่จะพูดถึงข่าวได้ดูข่าวตัวเองยังฮะ อ๋อ
อย่าลืมนะครับต้องไปกราบคุณแม่ด้วยนะครับ เตรียมพวงมาลัยเตรียมมะลิไปนะครับ ไปไหว้ ฮะ ค่ะ อืมวันนี้ตั้งแต่เป็นพ่อคนที่เธอรำลึกถึงเนาะ
เป็นสิ่งที่ดี แม่เธอตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เราก็ต้องทำตัวให้ดีเพื่อให้ใครว่าแม่เราไม่ได้
โอเคคุณแต่คุณดูคุณเป็นคนประเสริฐเลิศเลอจังเลยอะ
หัวมันไปตัดผมหัวหลิมกันไม่อยากแก่ฮะ

เออใช่ข้างแบบว่าเกลียนใช่ไหม

เอาพลังที่มีอยู่เนี่ยไปเชียร์นักกีฬาไทยคือ
วันนี้จอมพลังสาวไทยที่คว้าเหรียญยกน้ำหนักโอลิมปิก
สังเกตว่ายกน้ำหนักปีนี้เราได้มาเยอะพอสมควร
หน้าบานคือลุงตู่หรือนายกตู่
เขารับปากจะรับให้เข้ามาเป็นทหารครับผม

ขณะที่แต้วนะฮะพิมพ์สิริสิริแก้วเนี่ยที่ปิดทองหลังพระได้เหรียญเงินรุ่น ห้าสิบ แปด กิโลกรัม ครับ
เตือนน้องนะฮะเตือนน้องทั้งแนนแนนโสพิตาธนสารเนี่ยเหรียญทองรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัม
แล้วก็ไฟล์สุกัญญาศรีสุราชเนี่ยเหรียญทองรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมเนี่ย

ซึ่งเขาบอกว่าตอนเวลาที่ปีแรกที่คุณกลับมาเนี่ยเงินมันจะหลั่งไหลมาอย่างมหาศาลเลย
โดยเฉพาะสุกัญญาจากนี้ต้องระวังผู้ไม่ประสงค์หวังดีจะเข้ามาหาเยอะ
เพราะเนื่องจากคุณเป็นคนในแสงสว่างแล้วเขาเห็นแล้วนี่ตอนนี้มีการเกทับกันเห็นไหมครับคุณม้า
โอเคละรัฐบาลให้เท่านี้แต่ละจังหวัดจะต้องหาเงินให้เท่านี้
ส ปอนเซอร์ แต่ละจังหวัด ทุกคนพยายามจะหาเงินให้มากเพิ่มเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้น น้ำชาให้เท่านี้
แล้วก็เขาบอกญาติจะเยอะขึ้นกว่าเดิม

ส่วนความเคลื่อนไหวของจอมพลังทีมชาติไทยเนี่ย
ประเทศบาซิลหลังจากทำผลงานยอดเยี่ยม
วาดไปแล้วสองเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดง
โดยสองเหรียญทองเนี่ยได้จากแนนโสพิตาธนสารรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมนะฮะ
หญิงไฟล์นะครับสุกัญญาศรีสุราชรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัม
ก็หญิงอีกนะฮะขณะที่เหรียญเงินนี่คือน้องแต้ว
จริงน้องแต้วเนี่ยเขาบอกเฮ้ยเขามีโอกาสที่อย่างแองจี้เคยเล่า

แต่เขาเห็นเพื่อนร่วมทีมได้เหรียญทองไปแล้ว
ครับเขาก็เลยยอม ยอมคือไม่ยก
เขาไม่ยกถ้าเขายกเขามีโอกาสเนอ

เพิ่มอีกสิบกิโลซึ่งยังไงก็ไม่สามารถทำได้อยู่แล้ว เขาทำได้ไหม?

ก็ทำได้เพราะว่าเงินเงินรางวัลมันต่างกันนะเว้ยพี่

จริงเหรอ ผมตกใจมากเลย

ที่เธอทำอยู่ กระโดดไอ้เนี่ยกระโดดม้าเขาเรียกว่าอะไรนะกระโดดข้ามข้ามสิ่งกีดขวาง
คุณมันพวกกระเทยมาเฟียเนี่ยคุณถึงไม่ ใจแข็ง โถ หนุ่ม
ตอนผู้หญิงตีกันแย่งรถมินิเธอน่ะเธอน่าจะตกใจมากกว่ายกน้ำหนักอีก
คุณอย่าพูดอย่างนี้นะตอนนี้เขากำลังมีคดีความเรื่องน้องมะนาวอะไรกันอยู่
ต่อไปนะฮะเก้าสิงหาคมตามเวลาท้องถิ่นเนี่ยหลังจากแต่ละคนสร้างชื่อเสียงเนี่ย
แล้วก็ทุกคนเนี่ยแปลกมีความประสงค์อยากจะรับราชการทหาร
โดยฝากไปถึงท่านนายกตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยนายกรัฐมนตรีให้พิจารณาต่อมา
นายกตู่ก็ได้แถลงนะฮะหลังจากการประชุมคอรมอหรือคณะรัฐมนตรีเนี่ย
เมื่อวันอังคารที่เก้าสิงหาคมถึงเรื่องดังกล่าวโดยเฉพาะ
ล่าสุดน้องไฟล์สุกัญญาเนี่ยได้เหรียญทองมาหมาดว่า
ตนเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วขอให้กลับมาก่อนลุงตู่บอกอย่างนั้น
ทำให้จอมพลังไทยทั้งหมดเมื่อได้ทราบข่าวเนี่ยเชื่อไหมเขาดีอกดีใจกันใหญ่เลย
แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะต้องร่วมเชียร์น้องเมย์ ครับ

นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวจากประเทศเอสโตเนียค่ะ
โมงครึ่งอีกสามนาที
หลังจบข่าวใส่ไข่ก็เดี๋ยวไปร่วมเชียร์น้องเมย์กันนะฮะ
แล้วก็เราว่ากันไปว่าตอนนี้ ประเทศไทยมีตารางสรุป
เราขึ้นมาที่ สิบสอง แล้วนะอันดับที่ สิบสอง

แรกนะไทยเนี่ยหวังเอาไว้แค่เหรียญทองเดียวเองนะ

ใช่ตอนแรกเขาตั้งใจว่าคือน้อยสุดเขาต้องได้หนึ่งเหรียญทอง
แต่ตอนนี้เริ่มมาแล้วนะ เริ่มมาเพราะฉะนั้นแต่สังเกตว่าเรายังไม่ได้
อันที่สิบสองแล้วอะ แต่แต่จีนเขาก็เก่งกันนะ จีนเก่งมานานแล้ว
นี่มาดูลุงตู่ของเราสิน่ารักน่ารักจังเลยอะชอบอะ ทำอะไร
ที่ตุ๊กอะตุ๊กตอนนี้ตุ๊กไม่ได้เป็นแบบอันนี้แล้วนะ
จะบอกว่าตุ๊กก็จะเป็นแบบไฟฟ้าแล้ว
ก็นายกแล้วก็หัวหน้าคอสชนะฮะทดลองขับรถตุ๊ก

โอเค ตุ๊กตุ๊กไฟฟ้านะฮะระหว่างชมการจัดแสดงยานยนต์ไฟฟ้า อืม
ประเภทไฟฟ้าต่างที่กระทรวงพลังงาน
นำมาจัดแสดงหน้าตึกสันติมัยตรี
ก่อนที่จะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบาย
พลังงานแห่งชาติที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เขาบอกว่าต่อไปนี้คนจะซื้อรถน่ะ

เราจะสังเกตว่าเขาบอกมันจะมีการ
มีคนเคยนักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์ว่าไงรู้ไหม

ตอนที่พวกเราทุกคนจะต้องใช้โนเกีย
แล้วเราจะต้องเปลี่ยนเป็นไอโฟนกันได้ไหม

ที่เป็นกระดูกหมาอย่างนี้อันใหญ่อย่างนี้

มันจะเร็วแบบว่าที่คุณคาดไม่ถึงเลย

เมื่อวานเธอดังมากนะกัญชัยกำเนิดพลอย

ไม่ใช่เมื่อวานนี้พอดีได้มีการสัมภาษณ์น้องมะนาว

ฉันนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยสิบเอ็ดโมงยี่สิบฉันนั่งดูเธออยู่หน้าจอเลย
นี่นะฮะเป็นข่าวของน้องมะนาวนะครับ

ก็เป็นน้องคนหนึ่งนะซึ่งถูกตอนนี้ได้ตั้งฉายาว่าเป็นเมียหลวงนะฮะ
ซึ่งเป็นคนที่ปล่อยคลิป

เป็นคนที่ถ่ายเป็นคนที่ถ่ายคลิปนะฮะ
ที่มีน้องคนหนึ่งที่สื่อบอกว่าเป็นน้องไซไลน์นะครับ
แล้วก็ไล่ออกจากห้อง ถอดเสื้อผ้า คืออะไรอะ แล้วทำไมเธอถามอย่างนี้ว่าไซไลคืออะไร
หมายความว่าไง ก็คือโอเคแหละเขา sideline อะ sideline ก็คือ sideline
Sideline ก็คือเหมือนกับขอโทษนะฮะ

เนื่องจากที่เมื่อวานได้มีการสัมภาษณ์ไปนะครับ

ว่าผมเห็นใจทั้งสองฝ่าย

โอ้โหน้องก็ถูกกระทำโดยการที่แบบไล่ออกมาจากห้องนั้น

ผู้ชายคนนี้มีแฟนมีอะไรอยู่แล้วหรือเปล่า
เพราะผู้ชายโทรไปตามน้องเข้ามาเอง

ก็คือเขาก็เหมือนเด็กคอนโดที่เกิดขึ้นก็เป็นคอนโดของผู้ชาย

จนวันเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ตกอกตกใจก็วิ่งเข้าไปอยู่ในห้อง

เพราะว่าก่อนหน้าที่จะได้เห็นคลิปเนี่ยนะฮะ
น้องมะนาวเนี่ยตบผู้ชายจะปากแตกเลือดไหล

เขาก็เลยกลัวเขาจะโดนตบหรือเปล่า

ทีนี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะตัวน้องมะนาวเนี่ยณวันนี้ก็คือคลิปมันหลุดออกไป

เขาก็ได้มีการไปให้ปากคำกับทางที่ตำรวจเรียบร้อยแล้ว
นะครับก็โดนสองข้อหานะครับ

ให้บุคคลได้กระทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เต็มใจ

มาตราสามสองหกนะคือหมินประมาท

ถ้ามะนาวเผยแพร่ก็ติดคุกห้าปีนะฮะยอมความไม่ได้

คืออย่างนี้ผมก็ถามแกอย่างนี้เหมือนกันว่า
คุณมันแรงไปไหมที่ทำแบบนี้มันสมควรเหรอ

พี่ถ้าเกิดพี่เปิดประตูไปแล้วเจอเมียพี่นอนอยู่กับผู้ชาย

ไม่ใช่แต่เขายังไม่ได้เป็นผัวเมียกันนี่
คุณเขาเนี่ยผู้ชายเนี่ยซื้อคอนโดนี้ให้ผู้หญิงคนนี้

ผู้ชายเนี่ยซื้อให้คอนโดเนี่ยล่าสุดซื้อซื้อคอนโดนี้
ล่าสุดน้องพนาวเนี่ยต้องประกันตัว หนึ่งแสนบาท
เขาบอกน้องตอนนี้มะนาวต้องออกจากคอนโดนั้นแล้วนะ

ทำไมน้องมะนาวไปพบที่ศาลแขวงพระนครเหนือเร็ว
สิงหาคมคือ นะครับเพราะวันนี้ไปไปไปรับทราบข้อเก่าหาเรียบร้อยแล้วไง
ซึ่ง นางก็น่า สรุปเดี๋ยวก็ต้องไปขึ้นศาล
นางก็บางคนบอกรุนแรงเออก็ อ๋อสรุปว่าการไปนอนกับสามีคนอื่นไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ใช่ยังไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน การไปนอนกับผู้ชายคุณรู้เปล่าว่าสิ่งผมถามเขาเมื่อวาน
ผมถามเขาว่ายังไงคุณแต่งงานกันหรือยังที่คุณบอกว่าเป็นเมียหลวงเขาเนี่ย
น้องตอบว่าไงรู้ไหมอ๋อยังไม่ได้จดทะเบียนค่ะแต่ดิฉันอยู่กินกันอย่างสามีภรรยา
อ๋อเหรอ เอาอย่างนี้ดีกว่าเรื่องแบบนี้ฉันขอสรุปเลยนะ

เอางี้ดีกว่าพอเราไม่เจอนะเราก็บอกทำไมทำอย่างนั้นล่ะทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
ลองเจอด้วยตัวของคุณเองสิโอ้ยมันสั่นไปหมดแล้วแหละเอ้าพักกันสักครู่ดีกว่านะ
เดี๋ยวกลับมามีกิจกรรมดีในวันแม่กันค่ะพรุ่งนี้
เทม่า Advanced Charcoal ช่วยลดคราบพลัก อืม
เอาละค่ะมีเรื่องราวดีนะคะสำหรับวันแม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเรือนจำเชียงรายนะฮะจัดกิจกรรมพ่อแม่ลูกพบหน้ากันในวันแม่แห่งชาติกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมค่ะ
วันที่ สิบ สิงหาคมที่เรือนจำจังหวัดเชียงราย
เขาจัดโครงการที่มีชื่อว่าครอบครัวสัมพันธ์
เปิดประตูเรือนจำให้ญาติพี่น้องวัยรุ่นนะ
ผู้ต้องโทษคดียาเสพติดค่ะ
เข้าเยี่ยมปลอบขวัญให้กำลังใจลูกหลานฮะ
ที่เข้าเป็นสมาชิกชุมชนบำบัด
ก็มีชายทั้งหมดสองร้อยห้าคนมีผู้หญิงร้อยหนึ่งคน
ใช่ในวันแม่แห่งชาติก็มีกิจกรรมเนี่ย
ให้มามีการทำสนทนากันถามสารทุกข์สุขดิบกัน
มีการรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันเนี่ยเพื่อ
แล้วก็จะมีการมอบดอกมะลิให้กับแม่ด้วย
มีการล้างเท้าแม่เพื่อเป็นการขอคำมาระลึกถึง

ท่ามกลางความทราบซึ้งน้ำตาแตกกันโครมคลามกันเลยทีเดียว
ก็เรียกว่าเป็นการทำให้เกิดบังเกิดความสำนึก
รักครอบครัวและพ่อแม่มากยิ่งขึ้น

สำหรับสมาชิกชุมชนบำบัดที่เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้
เป็นผู้ที่ทำผิดกฎหมายทางบ้านของบ้านเมืองเนี่ยนะ
ไม่มีข้อบกพร่องแล้วก็เป็นผู้ที่ไม่กระทำผิดระเบียบวินัยของเรือนจำ
นี่แหละค่ะเขาบอกว่ากิจกรรมแบบนี้ก็เป็นการกระตุ้น
ทำให้สมาชิกชุมชนนี้เขามีความเขาเรียกว่า
บำบัดมีภูมิคุ้มกันให้เป็นคนดีของสังคมต่อไปค่ะ
มีพี่วินสุดเจ๋งเรียกว่าวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ
ที่จังหวัดชลบุรีติดป้ายบอกว่ารับผู้โดยสารที่เป็นแม่นะฮะขึ้นฟรีกันเลยทีเดียวในวันที่ สิบสอง สิงหาคมเนี่ย
พี่ยงยุทธ์เขาบอกอย่างนี้ค่ะเขาขี่มอไซค์มาสามปีแล้วนะ
ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนกระตันยู

อะไรนี่อะไรเนี่ย เจออะไรอะ

อ่านจอดจอดจอดจอดจอดอะไรอะมันคืออะไร

กาโนล่ามันเป็นแบบว่า แบบนกอาหารนกอะ นางกินอาหารเย็นไง

แบบพวกธัญพืชอะไรพวกนี้ แล้วจะกินข้าวอีกไหมหรือไม่กินแล้ว?

อ๋อกินอย่างนี้อาหารเย็น พอแล้ว ต่อไปนะฮะ

อย่างนี้เขาบอกว่าเขาขี่มาเนี่ยนะส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่กระตันอยู่
แล้วก็ลึกถึงบุญคุณของพ่อแม่อยู่ตลอดเวลา

โดยปกติเนี่ยขี่วินมอไซค์เนี่ย
วินแรกเลยเขาจะรับผู้สูงอายุเด็กแล้วก็พระสงฆ์ฟรี

แล้วก็ทำอย่างนี้อยู่เป็นประจำ

ก็เพื่อให้สำหรับลูกค้าที่เป็นคุณแม่ทุกคน

โอเคข่าวต่อไปเดี๋ยวเวลาจะหมดซะก่อน อะอีกอันหนึ่ง เอาเลยกินของฉันกันหมดเลยเหรอให้กินให้
หมดก่อนแล้วค่อยพูดเนี่ย ฮะ เขาบอกเวลาจะหมด แล้วเมื่อกี้พูดทำไมวะให้ข่าวต่อไป จะรีบเร่งไปตายที่ไหนเหรอ อ๋อเหรอ

เหมือนกินใบไม้เหมือนกินท่อนไม้อะไรอย่างนี้

รู้แล้วใจเย็นจะรีบไปไหน
อ้าว ถึงไหนแล้วโอเค
อินเดียอินเดียลุงอินเดียทำไม
ให้คุณเครื่องบินตกแล้วเหมือนกับ

ไล่กูตายเหรอเลวนี่เลวจริง
เขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าสมมติรอดตายจากวิกฤต

แล้วก็ได้นั่งเครื่องบินฟรีตลอดชีวิตจริงไหม

ไม่รู้ว่าได้ แต่มันไม่กล้าขึ้นนะอีผู้จัดการก็ไม่
กล้าขึ้น อีเอกอะไม่กล้าขึ้นกลัว อีเอกที่เป็น จนถึงทุกวันนี้เหรอ เอออาจารย์เอกไปไหนแล้วล่ะ
รู้แล้วเขายังไม่กล้าขึ้นเครื่องบินจนถึงทุกวันนี้เพราะเขาเคย อ่านข่าว ลุงอินเดียเวลา
จะหมดแล้วเขาขึ้นภาพอยู่ตั้งนานแล้วไปพูดเรื่องอื่นเร็ว ที่หมาตัว
ไหนเป็นคนนำฉันออกไปที่ไหน หมาตัวไหนเป็นคนออกมาพาออกไปเจมส์เรืองศักดิ์คิดได้ยังไงเจมส์เรืองศักดิ์ฉันงงมากอีบ้า คือคน ไปพูดเจมส์เรืองศักดิ์ อ่านเร็ว
เดียเนี่ยเขาโชคดีพี่ เขารอดชีวิตจากเหตุเครื่องบินตกของสายการ ทำไมอะ
ก่อนล่าสุดพี่ถูกรางวัลใหญ่ลอตเตอรี่
ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ฮะ ก็ สามสิบห้า ล้าน สามสิบหก ล้าน เป็นเงินไทยเท่าไหร่
ซึ่งเขาเนี่ยทำงานเป็นในหน้าขายรถยนต์นะฮะ
แล้วก็มีวางแผนไว้แล้วว่าจะเกษียณตัวเองในเดือนธันวาคมนี้

ที่เขาจะเดินทางกลับไปพบกับครอบครัวที่นครที่ทางใต้ของประเทศอินเดีย
อืม ปรากฏว่าโอเคล่ะตัวเองเป็น
ถ้าสมมุติใครติดตามข่าวจะเห็นว่ามีมีเครื่องบินที่ไฟลุกท่วมเลยจำได้ไหม

ผู้โดยสารลูกเรือบนเครื่องนะพี่

ที่อยู่ข้างบน แล้วคือมันออกไม่ได้ไงเขาบอกพอหลังจากออกมา มันเหยียบกันเนอะ
ปุ๊บเนี่ยมันไหม้หมดเลย
ในขณะที่รอดกลับมาปุ๊บก็ไปซื้อลอตโต้
ซึ่งล็อตโต้ก็ซื้อเล่นอย่างนี้
ปรากฏว่าถูกรางวัลใหญ่ฮะ

ผมรู้สึกว่าพระเจ้ามอบชีวิตที่สองให้ผม
ตอนที่ผมรอดจากชีวิตจากเครื่องบินตกเนี่ย

เงินก้อนนี้ซึ่งเกิดขึ้นหลังจาก

เรียกว่าความทั้งหลายที่แบบว่าความร้ายทั้งหลายที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ซึ่งหากจะถามเกี่ยวกับการวางแผนของผม
แน่นอนว่าผมจะต้องการไปช่วยเหลือเด็กในรัฐของเขา
ซึ่งอินเดียซึ่งมีโชคน้อยกว่าคนอื่นอีก

ซึ่งเป็นข่าวที่เขารอดตายแล้วมาถูกลอตเตอรี่
แต่เร็วนี้เราจะไปมูไนท์กัน
เป็นข่าวที่ถูกลอตเตอรี่แต่ไม่รอดตาย
จริง ถูกแล้วตายเหรอ พี่เอ้าก็ไม่ได้ ถูกลอตเตอรี่แล้วตาย
เป็นคนขายลอตเตอรี่เว้ย อยู่ที่อุดร เร็วๆนี่ติดตามในเลย
แล้วปรากฏว่าก็คือทั้งแผงขายไม่หมด
ปรากฏว่าไอ้ใบที่ขายหมดเป็นรางวัลที่หนึ่งหมดเลย
แต่ปรากฏพ่อก็ค่อยตายแม่ก็ค่อยตาย

คนเคยรักเจอกันด้วยอีอีอะไรวันนี้มีเขาคนคนเคยรัก แบงค์ตุ่มเต็ก มีมีมีมี

ไม่ใช่เนเน่เนรคุณ คน เนระเนระ
อื่นเขาก็ต้องไปกินเงินเดือนเขาทุกเดือนนึกว่าเธอจะเนเน่ไง
ไปผมไปคุณติดงานกันก็หลายคน แต่แต่นี่

ก็ต้องไปแบบว่ารับพงรับพรไห้พงไหว้พระสิ

วันนี้ฮะนี่ฮะวันนี้ก็ไปกันคุณโป๊งคุณปิ๊บก็ไปกันเยอะเลย

ยี่สิบสอง ปีโพลิพัส
มีพี่พึ่งพี่พึ่งเซ็นให้

ถ้าสมมุติวันหนึ่งคุณไปเจอคู่กรณีคุณแล้วเดินมาปะกันคุณจะทำยังไง
ผมก็ยกมือไหว้สวัสดีครับแค่นี้ เหรอ
ถ้าคุณไอ้ม้าเจอคู่กรณีแล้วคุณทำไง
ถ้าเกิดวันนี้เจอเข้าทักทายไม่เห็นเป็นไรเลยไม่มีอะไร

นักข่าวก็ต้องลุมนาง นางจะหนีไปไหนก็ไม่ได้ ถูก
เอสุภาชัยเดินเข้ามาป๊าบ
สุภาชัยสะบัดหน้าเลยค่ะเหมือนนางสวยมาก
สิเพราะแรงแองจี้อยู่แองจี้ถ้าเธอโกหกเธอจะต้องไม่อื้อหือ
คือไม่คือตอนแรกนักข่าวเขาไปสัมภาษณ์นักข่าวปกติถูกไหมคะ
ว่าวันนี้มีดาราใครมานั่นนี่นี่นั่นมา
ปรากฏว่าเหมือนใครให้คิวอีเวนต์ขึ้นมาพร้อมกันเป๊ะพอดีไม่ได้นัดกัน
เอ๋เดินออกพอดีตอนแรกนางนั่งรออยู่นะ
เพราะคนเยอะ คนก็งงเอ้าทำไมมางานเดียวกัน
คือนักข่าวตามหาคู่นี้ ทั่วประเทศไทยไม่มีงานไหนรับออกงานด้วยกัน
แต่ปรากฏว่าทุกคนก็คงแบบว่าไปแสดงความยินดีกับโพลิพัสอะไรอย่างนี้
พี่เอก็มาน้องใหม่ก็มาปรากฏว่าเป็นช็อตที่แบบว่า
ปะกัน เออปะกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย นางทักทายกันไหมเธอ มีถ่ายรูปคู่กันไหม
เหรอ นางอยู่นานนะตอนแรกนาง นางก็คุยกับฉันอยู่ดีๆแต่ฉัน ก็ ก็อยู่นาน ใช่นักข่าวก็คงอยากจะเข้าไปสัมภาษณ์ไงแต่คือพี่เอก็เหมือนจะแบบว่าเดี๋ยวพี่ต้องรีบไป
ละอะไรอย่างเงี้ย น้องใหม่ก็ยืนสัมภาษณ์อีกมุมโดย ก็คือสรุปก็คือไม่ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปร่วมกัน

แต่วันนี้ดิฉัน ได้ทักกันก็ไม่ได้ทัก

มากลับก่อนดิฉันวันนี้ดิฉันเอาการ์ดจากพี่เบิร์ต

ไม่เอกับลูกของแต้มไงลูกของแต้มรุ่งนภาไง
ที่เขาเป็นเด็กฝาแฝดใช่ไหมเขาชื่ออะไรนะแองจี้

เดี๋ยวก่อนกับอลิซาเบธไม่ใช่อะไร

น้องนิกกี้กับน้องมิลลี่ คือ มิลลี่เนี่ย

วันนี้ก็เรียกว่ามีนักแสดงไปกันเยอะแยะมากมายเลย

วันนี้เยอะจริง ยี่สิบสอง ปีโพลิพัสก็วันนี้ยิ่งใหญ่จริง

แกไหวไหมบอกเออมันก็ดีขึ้นแล้วล่ะ

กันเหมือนเดิมไหมไม่นะมันก็เป็นแค่แบบว่าอะไรที่มันแบบว่า
กับทุกครั้งที่ไปเที่ยวกันนั่นแหละมันไม่ได้มีอะไร
ทริปนี้จะมีชาคริสกับวุ้นเส้นจูเนียร์ไหม ยัง อืม

ตัวชาคิดเองก็ถ่ายละครไม่เสร็จนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น

เห็นเพื่อนเนี่ยลงรูปเยอะแยะเลยทำไมของเราอะ
ก็เห็นว่าเพื่อนลงรูปเขากับวุ้นเส้นเยอะแยะแล้ว
แล้วบอกว่าแต่ว่าได้ข่าวว่าเพื่อนเป็นช่วยเป็นกาวใจไหม
เขาก็บอกอย่างนี้บอกว่าไม่หรอกครับ

คือสรุปเนี่ยว่าจริงก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีปัญหากันจริงถูกไหม

แล้วหลังจากนั้นตอนนี้ก็สถานการณ์ดีขึ้น

พี่มดถามไว้ว่าคืนนี้ที่จะบินไปญี่ปุ่น

ว่าอุ๊ยอ่านข่าวอะไรกับพี่เหรอวันนี้

ข่าวใต้ตรงใต้เตียงอย่าไปถามพี่นะพี่ไม่มี

เสียงหล่อนกระแดกกับวุ้นเส้นเยอะนะ

พูดได้เต็มปากไหมว่าจะชัดเจนมากขึ้น

แค่แต่ว่าวุ้นเนี่ยไม่รู้ว่า

อารมณ์เสียแทนวุ้นเส้นเหรอคะอารมณ์เสียแทนวุ้น ไม่ได้วุ้นเสียแทนวุ้นเส้นหรอกก็เป็นแบบ

ตั้งแต่แม่เขาป่วยใหม่ทุกวันนี้เขาเริ่มเดินได้แล้วนะพี่

แล้วคุณจะรักน้องพีมพาคินเยอะขึ้น

ตอนไปคุณหยุดนะไอ้ปลามันทำงานลำบากมากเลย

เพราะฉะนั้นเราเจอกันวันจันทร์

ไม่ใช่รีลันแต่สดจริงสดทั้ง
เช้าสดเย็นเดี๋ยวจะหาวใส่ให้ดูด้วย
หกโมงเช้าและหก นะครับ เดี๋ยวจะหาใส่ให้ดูอะ
เพราะฉะนั้นเราเจอกันวันละสองรอบ

หกโมงยี่สิบจนถึงหนึ่งทุ่ม